เป็นอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักค่ะแล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับรถที่สวนมาถึงสามคัน
งานนี้มีผู้บาดเจ็บไปถึงห้าคนนะคะ
ตัดหน้าก็เลยหักหลบและทำให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้นค่ะติดตามราย
ของเหตุการณ์นี้พร้อมกับอุบัติเหตุอื่นจากรายงานค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถกระบะข้ามเกาะกลางถนนพุ่งชนรถเก๋งที่ขับสวนมาอย่างจัง
ทำให้นายธนพันธ์ธนินเตชวนิชอายุ สามสิบห้า ปีติดภายในอาการสาหัส
ก่อนที่รถกระบะคันดังกล่าวจะขับไปชนกับรถยนต์อีกสองคันทำให้มีผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าคน
นายจิรายุลอยสมุทรคนขับรถกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่จู่มีรถซาเล้งเปลี่ยนเลนกระทันหันจึงหักหลบ
ส่วนที่ถนนเพชรเกษมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รถทหารสังกัดค่ายกำแพงเพชรอัครโยธินจังหวัดสมุทรสาครที่เพิ่งเดินทางกลับจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยางหลังระเบิดจ่าสิบเอกวิษณุชัยพันธ์พลขับประคองรถจากจุดที่ยางระเบิดประมาณสามสิบเมตรจนกระทั่งรถตกลงไปในร่องกลางถนนสภาพพลิกตะแคงข้างกระจกหน้าแตกคราบน้ำมันไหลนองผิวจราจรเจ้าหน้าที่ต้องการรถให้วิ่งได้หนึ่งช่อง
จราจรขณะเจ้าหน้าที่นำตัวทหารที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อนจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
ที่จังหวัดลบบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมัน
พุ่งชนร้านกาแฟริมถนนนเรศวรในพื้นที่หมู่สามตำบลป่าตาลอำเภอเมืองลพบุรี
ทำให้รั้วและหน้าร้านได้รับความเสียหายข้าวของกระจัดกระจาย
คนขับรถบรรทุกได้รับบาดเจ็บบริเวณด้านหลังถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายทิติพัฒน์จันทขันอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของร้านกาแฟบอกว่า
ขณะเกิดเหตุกำลังอาบน้ำอยู่ในบ้านซึ่งหน้าบ้านเพิ่งเปิดเป็นร้านกาแฟได้ไม่ถึงเดือน

ขณะที่พนักงานที่มากับรถบรรทุกน้ำมันบอกว่า
กำลังขนน้ำมันไปส่งที่อำเภอบ้านหมี่
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าคนขับมีอาการหลับใน

แล้วลอดช่องระหว่างต้นไม้กับเสาไฟฟ้าไปอย่างบุดหวิด

บนถนนสายบางประหันนครหลวง

ทำให้นายนารินศรีสุระอายุ สามสิบสี่ ปี

ถูกล้อรถบรรทุกทับศีรษะเสียชีวิต
หลังจากนายนิรันดรอยู่เนียมอายุ ห้าสิบห้า ปี

มีคนเสียชีวิตก็ช็อกหมดสติ
กู้ภัยต้องช่วยกันปั๊มหัวใจยื้อชีวิต

ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่ารถบรรทุกขับมาจากนครหลวง
มุ่งหน้าบางประหันพอมาถึงสามแยกกำลังเลี้ยวข้ามแยก
แต่จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ขี่สวนมา

แล้วถูกทับจนเสียชีวิต

ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนปากภูน

จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณปากทางเข้าที่ว่าการ

พบรถกระบะรถตู้รับส่งนักเรียน

แต่เคราะห์ดีมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยสองคนเท่านั้น

พนักงานสอบสวนสพมนครศรีธรรมราช
จะสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง